เตรียมความพร้อมของทีมชาติไทย
ก็เริ่มต้นจากรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
สิ่งที่เราทำไว้จากปีที่แล้วในรอบคัดเลือก
ก็เป็นกุศลให้เรานะครับได้เล่นในรอบสุดท้าย
การเก็บตัวล่าสุดนะครับตั้งแต่ในช่วงปีที่แล้วมาก็ปล่อยนักเตะพัก
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเดินทางไปที่ประเทศจีน
มีการประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับยี่สิบสามคนสุดท้ายของชุดนี้ที่จะไปที่จีนนะครับ
แข่งขัน เก้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมก็แน่นอนครับ
กองหน้าตัวหลักอย่างเจียนรบสัมภาวดี
ก็ยังอยู่กับทีมรวมถึงสุปโชคสารชาติที่โดดเด่นจากศึก เอ็ม ร้อยห้าสิบ ครับ

แบบนี้นะครับพอเจนรบมีชื่อ
ก็แน่นอนแล้วครับเจนรบก็น่าจะไม่ได้ไปร่วมทีมเมืองทอง
ยูไนเต็ดในการลุยศึกแม่โขงคลับแชมเป็นชิป

แต่ว่าในรายชื่อของเมืองทองก็มีชื่อเจรบอยู่นะที่ส่งไว้
แต่แน่นอนผมว่าช่วงนี้ก็คงต้องให้ความสำคัญกับทีมชาติเป็นหลักนั่นแหละ
ทางนี้นะครับโซรันยันโควิชหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสอง
ก็ตัดสินใจตัดออกสามคนก็ประกอบไปด้วยชาววัดวีรชาตินะครับ
แล้วก็การนรินถาวรศักดิ์สองกองกลาง
ใช่ครับดังนั้นดูกันหน่อยนะครับแต่ละตำแหน่งนะครับประตูก็ไม่ได้ผิดแปลกจากเดิมเท่าไหร่นะครับ
นนม่วงงามอนุสิตเติมมีก็อยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ทางอภิรักษ์วรวงมานะครับ
จากเชียงรายยูไนเต็ดกองหลังไล่กันไปตามตำแหน่งนะครับ
จากหน้าจอที่เห็นก็มีวรวุฒินามเว่สันติภาพจันงอม
จักริดเวทพิรมนะครับสหรัฐปองสุวรรณสลิงคารพรมสุภะวันชัยจารุนงคารเนติพงษ์แสนมะหุงแล้วก็ปวีตันทะเตมีนะครับ
ส่วนกองกลางนี่ก็น่าคุ้นทั้งนั้นนะครับมีชัยวัฒน์บูราณของเชียงรายยูไนเต็ดครับ
แล้วก็มีรัตนกรใหม่คามิของบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ
นี้ก็มีอานนท์อมรเลิศศักดิ์ของบุรีรัมย์สุภโชคสารชาติของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่นกันครับแล้วก็มีพิชาอุทราจากพัทยายูไนเต็ดนพพลพลคำจาก บี ซี เทโรศาสนะหรือว่าโพลิสเทโรนะครับรวมไปถึงคนนี้ด้วยว
ชิตกณิตศรีบำเพ็ญจากชนบุรี เอฟ ซี ธนาสิทธิ์สิริพลาจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี คนนี้ก็ติดมาเหมือนกัน
รวมไปถึงสิริมงคลจิตบรรจงจากสุพรรณบุรีเอฟซีครับ
ในชุดเริ่มต้นแต่ซีเกมยาวมาถึงชิงแชมป์เอเชียรอบคันเลือกนะครับ
นั่นก็คือศรีโชคกันหนูนัทธุสปอร์ตโยธาและเจนรบสัมภาวดี
ต้องยอมรับว่าโหหน้าเรานี่รุ่นเยาวชนนี้ขึ้นชุดใหญ่ของสโมสรค่อนข้างยาก
ก็จะคาที่แบบนี้ตลอดนะครับแต่ว่าเป็นกองหน้าชั้นดี
ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเราก็มีดีที่สุดแล้วกับสามคนนี้นะครับ
สาเหตุก็คือเซราโซโอซาก้าก็ส่งจดหมายขอตัวเพื่อให้ไปปรับสภาพความพร้อม
ในช่วงปรีซีซั่นก่อนที่เจลีกรุ่นการ สองพันสิบแปด จะเริ่มขึ้นครับ
เมื่อต้องเจอกับสภาพแวดล้อมใหม่เนี่ยหลังจากย้ายจากบางกอกกลาสด้วยสัญญายืมตัว
ก็จำเป็นที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับทีมโดยเร็วที่สุดนั่นเอง
คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ติดทีมชุดนี้นะครับ
ก็ฝีไม้ลายมือแทบไม่ต่างกันแล้วก็ใจสู้เกินร้อยแน่นอน
ส่วนตัวเขาเอาใจช่วยทีมเสมอนะครับแล้วก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์
จากญี่ปุ่นให้เต็มที่เพื่อนำมาช่วยทีมชาติไทยในอนาคตครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ
ก็เดินทางสู่ประเทศจีนในวันพุธที่ สาม มกราคมนะครับในเวลา สิบโมงสามสิบห้า นาทีเที่ยวบิน ที จี หกหกสี่ นะครับก็มีเกมอุ่นเครื่อง หนึ่ง นัดกับทีมชาติออสเตรเลียในรุ่นอายุเดียวกันในวันที่ วันที่ หก มกราคมขออภัย ครับโอ้
ถ้าพูดถึงผลงานอุ่นเครื่องที่ผ่านมาของทีมชุดนี้ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ครับ
ก็แน่นอนนะครับเราก็อาจจะเห็นฟอร์มที่ดูแล้วผลงานเนี่ยที่แพ้เวียดนาม
มันก็ทำให้เราคิดว่าโอ้โหเราจะไปไกลไหมในชิงแชมป์เอเชีย
แต่ว่าเราก็มีนักเตะที่สลับสับเปลี่ยนกันลงเล่นด้วยเพื่อทดลองผู้เล่น
แล้วชุดนี้ก็แทบจะสมบูรณ์มากที่สุดแล้วนะครับ

ก็มองในแง่ดีว่าได้เห็นจุดที่ต้องปรับเปลี่ยน
นัดแรกจะพบกับเกาหลีเหนือในวันที่สิบมกราคม

พบกับญี่ปุ่นในวันที่สิบสามมกราคม
และนัดสุดท้ายจะพบกับปาเลสไตน์ในวันที่ สิบหก มกราคม
โอ้โหนัดหนึ่งนัดที่สองนี่ถือว่าหนักเลยนะ
ใช่ครับคือถ้าเกิดผ่านสองเกมนี้ไม่ได้แล้วมีแต้ม
ก็มีลุ้นในการเข้ารอบนะครับ